ส่วนเรื่องนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นที่วัดคุณนัทพงศ์ค่ะ
มีผู้ชายคนนึงเนี่ยย่องเข้าไปในโบสถ์คือด้วยเป้าหมายอะไรสักอย่างหนึ่ง
จะไปขโมยพระพุทธรูปหรือเปล่าก็ยังไม่แน่ใจนะคะ
แต่ว่าเกิดไฟไหม้ขึ้นมาแล้วเขาก็ถูกรมควันหมดสติอยู่ในโบสถ์ค่ะ
โอ้พระยังอยู่ตรงนั้นเลยนะ ค่ะแต่เคลื่อนที่พระเคลื่อนที่จากที่เดิม
เขาก็เลยคาดกันว่าผู้ชายคนนี้จะเข้ามานอนหลับเฉยหรือจะเข้ามาขโมยพระกันแน่
แต่สุดท้ายไปไหนไม่รอดค่ะเพราะว่าลมควันควันเข้าปอดหมดสติอยู่ตรงนั้นนะคะ
นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ค่ะตำรวจสภพัฒนานิคมได้รับแจ้งจากพระต่อศักดิ์นะคะ
ซึ่งเป็นพระลูกวัดวัดมรกฏวราวาส บอกว่าพบผู้ชายต้องสงสัยนุ่งกางเกง
เซอร์ตัวเดียวหมดสติอยู่ในโบสถ์ทราบชื่อว่าคือนายอานนท์อายุสามสิบสี่ปีค่ะ
คือเขาคาดกันว่านายอานนท์เนี่ยงัดประตูโบสถ์เข้ามาตอนกลางดึก
แล้วยังไงก็ไม่ทราบนะคะไปจุดเทียนหรือทูบเนี่ย
นอนหลับอยู่หลังพระประธานแล้วเทียนอาจจะล้มแล้วไหม้ลุกลาม
ไปติดหมอนติดอาศนะพระสงฆ์แล้วก็เสือปูนั่ง ซึ่งเป็นพลาสติกอะค่ะ
มันก็เกิดควันไฟ แล้วตอนนั้นนายอานนท์อาจจะนอนหลับ
ก็เลยสูดควันเข้าไปจนหมดสติแน่นิ่งอยู่
ตอนนั้นพระลูกวัดเดินมาเห็นว่ามีไฟไหม้ก็เรียกชาวบ้าน
ให้มาช่วยกันเปิดประตูเข้าไปดูแล้วก็ขอกำลังรถดับเพลิงจากเทศบาล

เจ้าหน้าที่ก็ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะควบคุมเพลิงเอาไว้ได้
ส่วนนายอานนท์เนี่ยค่ะถูกรมควันจนหมดสติ
ชาวบ้านก็ช่วยนำตัวออกมาแล้วก็ส่งโรงพยาบาลนะคะ
ซึ่งแพทย์แจ้งว่านายอานนท์มีควันอยู่ในช่องปอดจำนวนมาก
ก็ส่งตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลพระนารายมหาราชต่อไป

พระต่อศักดิ์บอกด้วยว่าหลังเกิดเหตุ
ปรากฏว่าพระพุทธรูปซึ่งเป็นพระแก้วมรกฏหน้าตักห้านิ้ว
ปกติเนี่ยจะวางอยู่ที่หน้าแท่นพระประธาน
ปรากฏว่าถูกย้ายมาวางอยู่ที่พื้น
ก็เลยสันนิษฐานว่านายอานนท์เนี่ยค่ะ
จะมาขโมยพระพุทธรูปหรือไม่อย่างไร

เบื้องต้นยังไม่แน่ชัดว่านายอานนท์
จะเข้ามาขโมยพระหรือแอบงัดประตูเข้ามานอนกันแน่
เพราะว่านุ่งกางเกงบ็อกเซอร์เพียงตัวเดียว
แต่เดี๋ยวก็คงจะต้องรอสอบสวนอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งค่ะ